คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เกือบหวิดเป็นโศกนาฏกรรมแล้วนะคะ
สำหรับกิจกรรมวิ่งเทรลที่ภูกระดึงจังหวัดเลยค่ะ
เพราะว่ามีนักวิ่งบางส่วนติดค้างอยู่กลางทางลงมาไม่ได้
เพราะว่าน้ำป่ามันหลากขึ้นมากระทันหัน
ลองดูนาทีชีวิตที่เขาไลฟ์ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างหน้าเนี่ยเป็น
มันข้ามน้ำไม่ได้อันตรายก็อยู่กับน้องแอมสองคนนะครับ

ให้เจ้าหน้าที่มาขึงเชือกน่าจะข้ามได้
หลังจากผมเนี่ยน่าจะมีอีกหลายคนนะครับ
แต่ว่าผมเป็นเป็นกลุ่มแรกที่มาทันตรงนี้นะครับ

เรามาแข่ง Ultra Trail ภูกระดึงเนาะ
หรือว่านายอิทธิพลสมุทรทองนะคะ

ก็จะรู้จักพี่ป๊อกเพราะว่าวิ่งเคียงข้างพี่ตูนอยู่ตลอด
ติดค้างอยู่กลางป่าที่ภูกระดึงจังหวัดเลย
เพราะว่าอยู่น้ำป่ามันทะลักขึ้นมากระทันหัน

รายการที่เขาไปวิ่งเนี่ยนะคะ ชื่อว่า Ultra Trail ภูกระดึง Wake Up Run สองพันยี่สิบสอง วิ่งปลุกภูกระดึงปี สี่ ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลยค่ะ เลยต้องมีการขอความช่วยเหลือแบบนี้ พอมีคนแชร์ออกไปเยอะเข้าเนี่ยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงแล้วก็กู้ภัย รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่จัดการแข่งขัน

แต่แน่นอนอุปสรรคคือฝนตกหนักเส้นทางลาดชันแล้วก็ลื่นด้วย
แถมยังมีอันตรายจากช้างป่าอีกนะคะ
จนกระทั่งสี่ทุ่มสี่สิบสามนาทีค่ะ
ส่วนช่วงสายวันนี้นะคะพี่ป๊อกเนี่ยก็ได้มีการไลฟ์เล่าเหตุการณ์ด้วย
แล้วก็อธิบายว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก
มันเป็นเหตุสุดวิสัยอะลองฟังเสียงพี่ป๊อกค่ะ
เพื่อนนึกออกไหมครับ น้ำเนี่ยจากเล็กๆ มันกลายเป็นคลองใหญ่ๆ
ผมกับน้องแอมยืนอยู่เนี่ยผมต้องขึ้นไปข้างบนนะ
เพราะว่าน้ำจากที่คลองจากคลองใหญ่มันมันกินเนื้อที่มาเยอะแล้วก็
ก็ขึ้นไปขึ้นไปนั่งที่สูงแล้วก็นั่งขอนไม้กัน
รอจนกระทั่งฝนมันเริ่มซา
มองไปเห็นไฟ เอ้าทำไมมีไฟมาแสดงว่าเพื่อนหลุดมาจากทางนั้นแล้ว
พี่ป๊อกบอกว่ามีกู้ภัยสี่คนที่มาเข้ามาช่วยเหลือนะคะ
ก็ยกมือไหว้ขอบคุณเลยจริงแล้วก็
หลายคนที่คอมเมนต์ถามว่าเออไม่ดูสภาพอากาศพยากรเหรอ
ตอนนี้พายุมันเข้าไปวิ่งกันทำไม
เขาบอกว่าก็รู้ทุกคนก็ดูแหละแต่ว่ามันก็เป็นกิจกรรมวิ่ง
วิ่งเทรลมันก็คือวิ่งตามเส้นทางที่มันเป็นอุปสรรค
ขลุขระแบบนี้คือก็ต้องมีการรับมือกัน

ซึ่งการวิ่งครั้งนี้เนี่ยมีพิธีเปิดไปเมื่อเช้าวานนี้นะคะหนึ่งตุลาคม
เป็นการส่งเสริมประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวภูกระดึงค่ะ
นักวิ่งเข้าร่วมการแข่งขันกว่า แปดร้อย คน

ซึ่งการจัดกิจกรรมนี้เป็นหนึ่งกิจกรรม
ที่ช่วยปลุกกระแสการท่องเที่ยวภูกระดึงให้กลับมาคึกคัก
หลังปิดฟื้นฟูธรรมชาติในพื้นที่ตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา

เมื่อวานนี้ก็เป็นการเปิดวันแรกค่ะ
ช่วยได้ปลอดภัยก็อุ่นใจนะฮะ อืม